ยังไม่มีรายงานคือยังไม่มีการขยายผลครับ
เมื่อกี้ก็เพิ่งคุยกับท่าน ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
นะครับก็ก็ดำเนินงานสืบสวนสอบสวนอยู่
เดี๋ยวคงต้องมีการตั้งคณะกรรมการครับ
ที่มีเอกชนร่วมด้วยแล้วเพราะว่าผมว่าปัญหามันใหญ่มาก
น่าจะมีการตั้งคณะกรรมการที่มีเอกชนร่วมด้วย
ไม่ใช่เอกชนนะหมายความว่าที่เป็นที่ไม่ใช่ข้าราชการตำรวจ

มันผูกผูกพันอะไรกันมาหลายเรื่องนะครับ
เดี๋ยวก็ต้องขอขอดูข้อมูลอีกทีนึง
เราก็ต้องให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายด้วยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว

ปัญหานี้มันเริ่มใหญ่มากแล้ว

ใช่แล้วนายกก็พูดว่ามันจะผูกพันกันไปอีกหลายเรื่อง
ใหญ่ยังไงใหญ่ยังไงคุณผู้ชม
เมื่อวานที่จะค้นบ้านกันน่ะ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะ
เกือบจะสูงสุดของสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้ว
ท่านนายกถึงบอกไงว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่
มันจะกระทบความเชื่อมั่นของประชาชนด้วย

มันไม่ใช่แค่เรื่องของตำรวจเฉย

แล้วอย่าลืมว่านายกเศรษฐาจะเป็นประธานการประชุมกตร.
วันพรุ่งนี้แล้วที่จะเคาะเลือกผบตรคนใหม่
และบิ๊กโจ๊กก็หนึ่งในนั้นที่เป็นแคนดิเดตด้วย
ตอนนี้ตอนนี้แคนดิเดตสี่คนที่อยู่อย่างนี้นะ
สถานการณ์อยู่อย่างนี้เลยนะ
หรือเป็นการสร้างมณฑินหรือเปล่า